ไปดูเรื่องของการอบรมผู้ที่เคยติดยาเสพติด
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ฟื้นฟูเรื่องของจิตใจ
เพื่อที่จะกลับเข้าสู่สังคมได้นะคะ
โดยงานต่างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ได้นำเครือข่ายผู้ที่ติดยาเสพติด หนึ่งร้อยแปด คนนะคะ
ค่ายอบรม สิบสอง วันด้วยกันนะคะ
เป็นการอบรมเข้มโดยผู้ที่เข้าร่วมอบรมทุกคนสมัครใจเองนะคะ
ไม่ได้เป็นการเกณฑ์มาจากหน่วยงานใดนะคะ
ใครที่อยากอบรมจิตใจก็สมัครใจกันเข้ามา สิบสอง วันเต็มค่ะ
ที่ศูนย์สู่ขวัญแผ่นดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หอประชุมวัดพระงามในหมู่ที่สามตำบลบ้านป้อม
อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พันเอกรณวุฒิเรืองสวัสดิ์นะคะ
เป็นรองผอรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดการอบรมโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระบบสมัครใจ
รูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นแรกเลยนะคะ
โดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยแปด คนค่ะ
ซึ่งพันเอกรณวุฒิเปิดเผยว่าจากการที่รัฐบาลนั้นมีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงคุณภาพ
แล้วก็ปรับปรุงมาตรฐานการบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดให้มีคุณภาพ
และสามารถกลับเข้าสู่สังคมได้
โดยประสานกับชุมชนตำรวจและประชาชนในการนำตัวผู้เสพยาเสพติดเข้าร่วมโครงการแบบสมัครใจนะคะ
ซึ่งสามารถทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในลักษณะการเสพเนี่ยเข้าร่วมโครงการได้ถึง หนึ่งร้อยแปด คนค่ะ
อกจากนี้ยังมีแนวทางในการวางมาตรการในการสร้างกำแพงป้องกันคนในชุมชนด้วยนะคะ

ด้วยการหาแนวร่วมที่จะให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมนับเป็นส่วนหนึ่งนะคะของแนวร่วมด้วยเช่นกัน
ซึ่งการอบรมจะมีการอบรมตั้งแต่จริยธรรมค่ะโดยนำธรรมะเข้ามาร่วมอบรมด้วย
การฝึกอาชีพ การแนะแนวทางดำเนินชีวิต การทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของสังคม
โดยก่อนการอบรมนะคะได้มีการปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยโดยจะใช้เวลาอบรมสิบสองวันเต็มนะคะ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ครับ